จังหวัดราชบุรีหนุ่มคนหนึ่งไปเจอกับแสงไฟปริศนาที่มันลอยลอยผ่านบ้านเขาไปครับ
โอ้ยิ่งดูก็ยิ่งสงสัย เอ๊ะไอ้ที่เหมือนกับแสงไฟมันได้มันลอยๆไปอย่างเงี้ย มันยัง เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จับภาพแสงไฟประหลาดได้ ตอนแรกตัวเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากล้องมันถ่ายอะไรไว้บ้าง จนเพื่อนบ้านที่เพิ่งซื้อกล้องวงจรปิดมาใหม่
ก็ให้ตนลองสอนเปิดภาพผ่านแอปพลิเคชันดูหน่อย
อยากรู้ว่าใช้ยางยังไงตัวเขาก็เอางี้
ผมก็ใช้เหมือนกันงั้นพี่มาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู

ตอนที่สอนนั่นแหละมาเจอกับภาพนี้โดยบังเอิญ
เขาเห็นแวบแรกเขาตกใจขนลุกเลยนะ

ปกติมันจะเป็นภาพนิ่งอย่างนี้ไง ใช่ค่ะ
แล้วอยู่มันมีแสงไฟประหลาดผ่านมาหน้ากล้องแบบนี้ครับ
แล้วเขาเชื่อว่าไอ้แสงไฟแบบนี้ไม่น่าใช่แมลง
เพราะมีการเคลื่อนไหวที่แปลกผิดจากแมลงทั่วไป
โดยวันที่จับภาพได้มันตรงกับวันโกน
หรือวันที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นวันปล่อยผีนั่นเอง
ซึ่งทางตัวเจ้าของบ้านเองก็คือนายจักรพงศ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณนะหรือไม่ก็เอางี้ละกัน
ถ้ามันจะเป็นแมลงมันต้องเป็นแมลงที่ผมไม่รู้จักเป็นแน่แท้
เพราะผมรู้จักทิศทางของการบินของแมลง
แต่น่าจะเป็นแมลงแปลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน

แบบนี้มันต้องเป็นวิญญาณแน่เอาอย่างนี้

แล้วเวลาเราไปถามผู้เชี่ยวชาญ
หรือว่าคนที่เขามีความรู้เรื่องของกล้อง
เขาก็มักจะอธิบายว่าเป็นเรื่องของการหักเหของแสง

เป็นการบินผ่านไปผ่านมาของแมลงที่มันมีแสงก็ได้

แล้วแต่ความเชื่อเลยนะคะ
แล้วแต่พิจารณาวิจารณญาณเลยนะคะ ครับ